ส่วนความคืบหน้านะคะสำหรับการตามหานักท่องเที่ยวสาวชาวรัสเซีย
ที่หายไปจากเกาะเต่าจังหวัดสุราธานีหายไปสองสัปดาห์แล้วนะ
ตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ เกือบหนึ่งเดือนแล้ว
วันนี้วันที่สิบสามมีนาคมแล้วนะคะ
ตำรวจยังคงทำหน้าที่พยายามค้นหาต่อไป
และที่สำคัญตอนนี้แม่ของนักท่องเที่ยวสาวราวนี้รายนี้นะคะ

เพื่อที่จะมาชี้ตัวลูกสาวจากภาพกล้องวงจรปิดจุดต่างค่ะ
พลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธผู้บังคับการ

เพื่อสรุปผลการติดตามค้นหานางสาววาเลนตีน่าโนวาสฮาโยโนวา
เป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวรัสเซียอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ
ซึ่งหายตัวไปอย่างปริศนา
ขณะที่เข้าพักบนเกาะเต่า
ตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
รวมทั้งเป็นการประชุมเพื่อที่จะวางแผนค้นหาใหม่นะคะ

มีการพบชิ้นเนื้อและซากกระดูกที่พบในทะเล
ซึ่งการพบครั้งนั้นยืนยันไปแล้วนะคะว่า

แต่ว่าเป็นของสัตว์น้ำบางประเภทเท่านั้น

ยังพบภาพจากกล้องวงจรปิดในวันสุดท้ายด้วย ที่นักท่องเที่ยวสาวรายนี้ค่ะเดินผ่านก่อนที่จะหายตัวไปนี่นะคะ เป็นจุดสุดท้ายที่พบเธอและเป็นจุดเดียวบนเกาะเต่าด้วย ครับ
เพื่อที่จะไปพบกับนางสาววาวาร่านาเมสเนโควา
เป็นแม่ของนักท่องเที่ยวสาวรายนี้
มาจากรัสเซียเลยนะคะมาติดตามความคืบหน้า
ในการค้นหาตัวลูกสาวบนเกาะเต่า
ตำรวจได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้แม่ดูค่ะ
เพื่อที่จะยืนยันว่าเป็นนางสาววาเลนติน่าจริง
พร้อมทั้งอธิบายถึงขั้นตอนการทำงานของตำรวจไทย
และพาแม่ไปดูสถานที่ตามจุดต่าง
รวมถึงเป็นการอธิบายการค้นหาผู้สูญหาย
ทั้งบนเขาบนชายฝั่งและในทะเล
และขอให้เจ้าหน้าที่ได้ติดตามค้นหาต่อไปจนกว่าจะเจอ

เขาก็มีความเป็นกังวลสำหรับเรื่องนี้นะคะ
ได้ร่วมกันทำบุญขึ้นมาที่วัดค่ะ
อุทิศส่วนกุศลให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเกาะเต่า
เพื่อเป็นการเปิดทางให้พบนางสาววาเลนติน่าที่หายตัวไปอีกด้วย
เป็นความเชื่อเป็นการช่วยอีกทางหนึ่งนะคะ
คุณแม่เขาบอกว่าเธอเคยเรียนดำน้ำอยู่ที่รัสเซีย
คือเรียนในสระว่ายน้ำแต่ไม่เคยลงทะเลจริงนะครับ
ก็เชื่อว่าครั้งนี้เธอคงมาดำน้ำในทะเลไทยนะครับ